โอ้ยคลื่นแรงแต่ก็ยังอยากออกมาอยากเห็นโลมาสี
โอ้โห คุณผู้ชมคุณผู้ชมสวัสดีค่ะทำไมวันนี้มืดอะคะ
ใส่แว่นคุณผู้ชมคะถึงว่าล่ะทำไมมันมืด
เพราะว่าจริงแล้ววันนี้ฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งนะคะ
แต่ว่าอาจจะเป็นวันเดียวเท่านั้นแหละค่ะที่ฟ้าปลอดโปร่งนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วการท่องเที่ยวในช่วงสุดสัปดาห์นี้อาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะ
ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่บอกว่าฟ้าปลอดโปร่งเพราะว่าภาพถ่ายดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยาปรากฏออกมาแบบนี้
ณช่วงเวลานี้จะเห็นว่าประเทศไทยไม่ค่อยมีเมฆเท่าไหร่นะคะ

เขาดูดเมฆและความชื้นของเราไปหมดเลยเห็นไหมคะ
ตัวดีตรงนู้นนะคะเขาดูดความชื้นของเราไปหมดเลยนะคะ
แต่พอพูดไปเอ้าแล้วฝนมีไหม

เพราะว่าร่องฝนยังคงพาดผ่านในประเทศไทยค่ะ
รวมถึงลมมรสุมประจำถิ่นยังคงมีกำลังแรงนะคะ
ปรากฏออกมาแบบนี้ค่ะตรวจสอบเรื่องของฝน
ช่วงเช้าเช้าแบบนี้นะคะฝนจะเริ่มที่
ภาคใต้ตอนบน ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ
มันเป็นแบบนี้ไปตลอดทั้งวันเลยค่ะ
เอาย้ำพื้นที่นะคะตกทั้งวันนะคะ

และภาคตะวันออกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะการท่องเที่ยวในช่วงนี้

เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอันดามันหรือว่าอ่าวไทยไหมคะ
คลื่นสูงค่ะประมาณ สองถึงสาม เมตร
คุณผู้ชมคะแล้วพายุล่ะที่เราพูดไปนะคะ
ไลออนร็อกตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนค่ะ
เนี่ยค่ะหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ

ตอนนี้ย้ำว่าเขากลายเป็นโซนร้อนนะคะ

พัดขึ้นฝั่งที่เกาะไหลำ
หลังจากนั้นจะทัวร์ลงไปที่อ่าวตังเกีย
และขึ้นฝั่งอีกครั้งที่ประเทศเวียดนาม
หลังจากนั้นแหละค่ะประมาณวันจันทร์ประเทศไทย

และเป็นลักษณะฝนตกทั้งวันทั้งคืน

อีสานตอนบนเตรียมรับมือฝนนะคะ
ช่วงประมาณจันทร์อังคารพุธค่ะ

คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราเห็นน้ำมา
เราจะต้องขนย้ายของขึ้นสู่ที่สูง
แต่เจ้าหมูก็ต้องขึ้นสู่ที่สูงเช่นเดียวกันนะคะ
นี่คือภาพค่ะของฟาร์มหมูในพื้นที่ตำบลดอนช้าง

เจ้าของฟาร์มบอกว่าหมูหมูอย่าอยู่นี่นะ

หมูก็เลยต้องอบพยพเร่งด่วนแบบนี้ค่ะการ
ย้ายทุลักทุเลหมูแต่ละตัวน้ำหนักคุณผู้ชมค่ะเป็นร้อยนะคะลำเลียงลงเรือท้องแบนได้ครั้งละสิบตัวกว่าจะขนหมดฟาร์มอะค่ะอ่อนเพลียทั้งคนทั้งหมูค่ะ
ส่วนสถานการณ์น้ำในพื้นที่ตำบลวังแดง
อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
บ้านเรือนริมแม่น้ำป่าศักดิ์จมอยู่ใต้น้ำค่ะ

กู้ภัยต้องขับเรือฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวก็เชี่ยวค่ะ
แต่ก็ต้องเข้าไปนะคะเพราะว่าประชาชนอยากจะได้น้ำ

เจ้าหน้าที่ต้องผูกตัวกับเรือ
ว่ายน้ำเข้าไปส่งเสบียงทีละบ้านแบบนี้ค่ะ
ในพื้นที่มีชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน
แล้วประมาณหนึ่งร้อยครัวเรือนค่ะ
คุณผู้ชมคะในช่วงวันนี้นะคะ
การระบายน้ำยังคงเป็นไปอย่างยากลำบากค่ะ
เพราะยังคงมีปรากฏการณ์น้ำหนุนอยู่เลยนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะการช่วยเหลือตัวเอง

หรือว่าการเตรียมตัวอื่นมีความจำเป็นมาก
ส่วนดิฉันเนี่ยก็ทะเลอร์ทะล่านะคะ
เที่ยวทะเลช่วงนี้แต่ก็เนี่ยคลื่นมันก็เป็นแบบนี้ค่ะ

คุณผู้ชมไม่รู้จะทำยังไงเอามาแล้วอุ้ยมาแล้ว
ดูแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับค่ะคุณผู้ชมคลื่นแรงมาก

โอ๊ย ถึงมีครีบและมีหาง
อยากจะดึงให้ตกจริงเลยเมื่อกี้

เอาหมึกสดมาจิ้มวาซาบินะ